ไลน์ มีไลน์ป่ะ คือหมายถึงว่ามีไลน์ไว้เล่นกันหรือเปล่าคุณผู้ชม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ข้อความไลน์เนี่ยมันขาดไม่ได้แล้วนะ
เหมือนมันเป็นปัจจัยที่สำคัญกับชีวิตมาก

ส่วนใหญ่ก็จะส่งมาว่าเช็คดวงก่อนไหมอะไรต่างเหล่านี้ของดิฉัน
แต่อย่างนี้บางคนบอกว่าเอออยากเช็คดวงพูดแล้วอยากเช็คดวงจริง
แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเคล็ดลับในการทำลายของคุณเนี่ยแบบธรรมดาธรรมดา
ให้มันกลายเป็นลายที่สามารถนำโชคได้
ดิฉันไม่สามารถตอบได้แต่คนที่ตอบได้รออยู่ติดตามกับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ

เดี๋ยววันนี้นะคะหมอไก่จะมาแชร์เคล็ดลับการทำให้ลายธรรมดาธรรมดานะคะ
กลายเป็นลายนำโชคที่จะโกยทรัพย์โกยโชคเข้ากระเป๋าให้คุณแบบรัวๆเลยค่ะ
ลับอย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการต่อชื่อท้ายไลน์ด้วยเลขมงคลค่ะ
วิธีการง่ายเลยนะคะก็คือให้เราเนี่ยเติมเลขมงคลลงไปท้ายชื่อไลน์ของเรานะคะ
เช่นสมมติว่าไลน์ของหมอไก่เนี่ยชื่อกุ๊กไก่ใช่ไหมคะ
เราก็อาจจะต่อท้ายด้วยเลขมงคลนะคะดังต่อไปนี้ค่ะ
เลขมงคลที่หมอไก่จะแนะนำนะคะจะเป็นชุดเลขที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
ได้แก่เลข หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสอง สองสี่ สองหก สองแปด สามหก และ ห้าหก นะคะ
หรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่จะใช้เป็นชุดเลขสามตัวนะคะ
ก็เรียกได้ว่าจะยิ่งดับเบิ้ลความเฮงเข้าไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ เลขสามตัวนะคะที่หมอไก่จะแนะนำค่ะก็จะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ใช้เลขมงคลเหล่านี้ค่ะ
ต่อท้ายชื่อไลน์ก็ถือว่าจะเป็นมงคลนะคะเป็นการเพิ่มโชคเพิ่มทรัพย์
โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการเสริมดวงที่ง่ายมากแต่ว่าได้ผลจริงนะคะ
เคล็ดลับอย่างต่อมานะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำมากเลยค่ะ
นั่นก็คือการตั้งภาพปกลายนะคะให้เป็นภาพมงคลนั่นเองค่ะ
เช่นภาพเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะนะคะหรือว่าจะเป็นพระสังกระจายเป็นพระพิคเนตก็ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าโอ้การตั้งภาพเทพเจ้าเนี่ยจะดูเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการเกินไปนะคะ
หมอไก่ก็ขอแนะนำค่ะให้คุณตั้งเป็นภาพพวกแหล่งน้ำเป็นลำทานแม่น้ำน้ำตกอะไรก็ได้นะคะ
เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์นั้นจะหมายถึงเรื่องของโชคลาภค่ะ
หรือว่าถ้าสมมติว่ารูปแม่น้ำลำทานเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ถูกใจนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณตั้งเป็นรูปปลาก็ได้ค่ะ
ตัวคุณเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากมากเลยนะคะ
แต่บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะคะมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
เราควรที่จะเลือกธีมสีนะคะในไลน์เนี่ยให้เป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับดวงชะตาของเรา
เพราะว่าไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยใช้อยู่ตลอดนะคะ
บางคนอาจจะใช้เป็นการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน
บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นติดต่อค้าขายผ่านไลน์นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของธีมสีเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างบางคนค่ะอาจจะรู้สึกว่าสีที่ถูกฉลกกับดวงชะตาของเรา
แต่มันไม่ถูกใจเราจะทำยังไงนะคะ
ไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณสามารถใช้สีอื่นได้นะคะ
แต่อย่าใช้สีที่เป็นกาลีกับดวงชะตาของเรา
อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าสีอะไรที่ไม่ถูกโฉลกกับดวงชะตาของเรานะคะ

สีที่เป็นกรกินีกับดวงชะตาของคนทั้งแปดวันเกิดนะคะ
จริงแล้วเนี่ยค่ะสีที่หมอไก่ลิสต์มาเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะถ้า
ว่าใครจำได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับตัวของคุณอย่างมากค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ
สีที่ไม่ถูกฉลกเลยกับดวงชะตาของคุณนะคะ
นั่นก็คือสีน้ำเงินสีครามนะคะ
อันนี้ก็คือถือว่าให้หนีให้ห่างไกลเลยค่ะ

สีที่ไม่ถูกฉลกกับดวงชะตาของคุณนั่นก็คือสีแดงค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ
สีที่ฉุดดวงชะตาของคุณมากเลยนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ
สำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ
สีที่คุณห้ามใช้เด็ดขาดเลยค่ะนั่นก็คือสีชมพูนะคะ
ต่อมาคือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ
ขอให้คุณหนีให้ห่างไกลเลยค่ะสำหรับสีส้มนะคะ
ส่วนคนที่เกิดในวันพระรหัสบดีค่ะ
คุณไม่ค่อยถูกฉลกกับสีโทนมืดนะคะ
อย่างสีเทาดำหรือว่าสีดำอันนี้ต้องหนีให้ไกลเลยค่ะ

สีที่ไม่ถูกฉลกกับดวงชะตาของคุณนั่นก็คือสีเทา

และคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะห้ามใช้สีเขียวเด็ดขาด
อันนี้ก็ถือว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย
เลี่ยงสีที่หมอไก่ว่ามาได้ก็ถือว่าจะดีมากค่ะ

สำหรับเคล็ดลับการทำให้ลายธรรมดาธรรมดา
กลายเป็นลายนำโชคไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ขอให้ทุกคนลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ
อาจจะใช้แค่เคล็ดลับเดียวหรือว่าจะใช้ทั้งสามเคล็ดลับเลย

สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ

ดิฉันรู้ว่าทุกคนตอนนี้เสพติดไลน์มาก
เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อย